รัฐมนตรีนะฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับ
มอบนโยบายกระทรวงมหาดไทยก่อนหน้านี้ก็เป็นข่าวไปแล้วนะ
วันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งในที่ประชุมคอรมอสั่งจัดระเบียบสังคม
ปราบปรามผู้มีอิทธิพลให้สังคมนั้นสงบสุข
เช่นเดียวกับทางรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณชาดาไทเศษนะครับ
วันนี้ครับคุณอนุทินชาญวีรกูลนะฮะรองนายกรัฐมนตรีและมทหนึ่งนะครับ
รัฐมนตรีมหาทัยมอบนโยบายแก่ประหลัดกระทรวง
ประหลัดกระทรวงอธิบดีกรมผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
โดยนโยบายหนึ่งที่คุณอนุทินย้ำนะคือการจัดระเบียบสังคมปราบปรามผู้มีอิทธิพล
ขณะที่คนที่นั่งอยู่ด้านซ้ายมือของคุณอนุทินนะฮะ
คุณชาดาไทเศษครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนั้น
เปิดเผยความคืบหน้าในการขึ้นทะเบียนผู้มีอิทธิพลนะครับ
บอกว่าจะมีการรวบรวมรายชื่อผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศ
และมีการแบ่งพื้นที่เป็นสีแดงสีเหลืองครับทำข้อมูลใหม่
เบื้องต้นนั้นสามารถรวบรวมข้อมูลได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ขณะเดียวกันครับนักข่าวถามคุณชาดานะฮะว่า
กังวลไหมว่าผู้มีอิทธิพลนั้นจะแทรกแซงนะครับ
คุณชาดาจะตอบประเด็นนี้ว่าอย่างไรนะฮะไปฟังพร้อมๆกันเลยฮะ เข้ามาแทรกแซงของผู้มีอิทธิพลไหมคะเพราะว่าสมมติอาจจะแบบนี่เอาชื่อตัวเองออกหรือว่าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะ ใครจะมาใหญ่กว่าผม แบ่งโซนเป็นสีเขียวสีแดงสีเหลืองอะไรเงี้ยเท่ากับว่า
ตอนนี้เราได้รวบรวมข้อมูล แล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ฮะ ครับ ตอนนี้ก็ไปยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ เรามีกรอบเวลาไหมว่าจะเสร็จทั้งหมดเมื่อไหร่ อ๋อเร็วที่สุดครับผมนะอย่าไปบีบเขาแต่ในส่วนผมผมก็จะดำเนินการเร่งรัดเรื่องครับ อ่าเนี่ยค่ะ อ่า น่าน่าจะ น่าจะเป็นมีมอีกหนึ่งอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ไม่มีใครใหญ่กว่าผมแล้ว นะคะนะครับ อ่า ที่ มหาดไทยนะ ครับ ครับ